วันนี้การประชุมสอบคอไม่รู้มติที่ออกมาจะเป็นฝันร้ายของบางกิจการหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์บางกิจกรรมและกิจการ
จากตัวเลขของโอมิครอนที่มันเพิ่มสูงขึ้นหลังปีใหม่ของเรา
ทำให้กระทรวงสาธารณสุขต้องยกระดับมาตรการในการคุมเข้มจาก สาม เป็น สี่
จากทั้งหมดสูงสุดคือห้าเนอะนะฮะแล้วสี่เนี่ยมันมีใจความที่น่าสนใจก็คือ
เราอาจจะไม่ได้ทานอาหารในร้านกันต่อนะครับ
ทีนี้เนี่ยเรื่องที่ออกมาจากอธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์โอภาษการกวินพงศ
ท่านก็มีการประชุมกันกับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน
จากว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงและเร็วมาก
บางโรงพยาบาลเตียงรองรับไม่เพียงพอนะครับ
สำหรับมาตรการระดับสี่มีอะไรบ้าง

งดไปในสถานที่เสี่ยงที่มีคนรวมตัวกันเยอะ
งดรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านอาหาร
อันนี้ใจความหลักซึ่งจะหมายความว่า
ร้านอาหารอาจจะต้องปิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอ
หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีคนรวมตัวกันหมู่มาก
งานที่เคยกลับมาเปิดได้อีเวนต์ต่างอาจจะต้องงดไป
การเดินทางข้ามจังหวัดนะฮะถ้าไม่จำเป็นขอให้งดก่อน
แต่หากมีความจำเป็นก็ต้องระวังรวมไปถึง
ไม่ควรจะเดินทางไปต่างประเทศในระยะนี้ครับ
ส่วนคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศคุณจะต้องกักตัวแล้วนะครับ

ในการยกระดับและมาตรการจะเสนอสวบคในวันนี้
และดูสิว่าสวบคอจะเคาะออกมาอย่างไร
เขาใช้ว่าเป็นการล็อกแบบบางกิจกรรมบางกิจการหรือเปล่า
แต่ถ้าล็อกเนี่ยแน่นอนต้องไปถามฝากฝั่งของภาคธุรกิจ

มันจะไหวเหรอมันจะพังกันอีกรอบนึงมันจะไหวเหรอนะฮะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านของประธานกรรมการหอการค้า

คุณสนั่นอันอุบลกุลนะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นประธานหอการค้าท่านออกมาบอกว่านะครับหอการค้าไม่เห็นด้วยหากภาครัฐจะยกระดับมาตรการด้วยการล็อกดาวน์

มันมีมาตรการอื่นไหมแทนการล็อกดาวน์

เดี๋ยวมันจะสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจแบบมหาศาลเลย
แล้วส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในประเทศ

มันเพิ่งจะเริ่มกลับมาฟื้นคึกคักเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา

จะเดินหน้าในการทำมาหากินเปิดธุรกิจใหม่ในช่วงปีใหม่
ประชาชนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากขึ้น
ถ้าเป็นล็อกดาวน์อีกภาษาชาวบ้านคือตายแน่
ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่ นะฮะ
เพราะว่าจะทำให้ประเทศกลับไปเริ่มศูนย์ใหม่นับหนึ่งใหม่อีกครั้ง
ภาครัฐเองต้องหามาตรการเยียวยาฟื้นฟูประเทศใหม่แทนการล็อกดาวน์
และต้องใช้งบประมาณอีกเยอะมากนะถ้าเกิดคุณล็อกดาวน์
ต้องมีการไปกู้หนี้ยืมสินมาฟื้นฟูอีกหรือเปล่ายังไม่ทราบ
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุด
และไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
อันนี้เป็นความเห็นของภาคธุรกิจหอการค้าไทย

เพราะฉะนั้นแล้วต้องเวชน้ำหนักอยู่ดีนะคะ
ชั่งน้ำหนักดีว่ารักษาชีวิตกับเศรษฐกิจ

นะครับ อันนี้ก็คือต้อง จับตา ดูสบ ควันนี้นะครับ อืมแต่เห็นใจเห็นใจจริงๆค่ะ ครับ

แต่ภาคส่วนธุรกิจบางส่วนเองเนี่ยล็อกตัวเองแล้วนะ
คือเดิมทีมีอีเวนต์ตั้งใจจะจัดยกเลิกไปหมดแล้วเหมือนกัน